ที่จังหวัดสุราธานีมีภาพจากกล้องวงจรปิด

ผู้ก่อเหตุที่บุกมาในบ้านเนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านพาพวกมามาทำร้ายค่ะ

ให้ไปตรวจสอบเรื่องน้ำปลาปลาไม่ไหล
แต่ทำไมค่าน้ำแพงแจ้งความแล้วไม่คืบ
กลายเป็นว่าเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน บุกมาที่บ้าน
ตอนกลางคืนพาพวกมาแล้วทำร้ายเจ้าของบ้านเลยอะ
เจ้าของบ้านคือนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวอะค่ะ
ถูกต่อยถูกทำร้ายจนล้มจนอะไรเนี่ย
คุณผู้ชมแล้วในบ้านคุณผู้ชมเห็นไหมคะมีภรรยาเขาอยู่ด้วย
จนต้องแบบยกมือไหว้ขอร้องว่าหยุดเถอะหยุดเถอะหยุดทำร้าย
แล้วก็มาห้ามคนเนี่ยเนี่ยห้ามคนที่มาทำร้ายอะ
เนี่ยยกมือไหว้เลยนะคะ ขอเถอะขอเถอะ
แล้วก็ดันไม่ให้สามีตัวเองออกไปตอบโต้
มีเด็กอยู่ในบ้านด้วยโอ้โหมันอะไรกันนี่คะ
คือคนที่ถูกทำร้ายเขาโพสต์เอาไว้อะค่ะ
เขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านรวมแล้วห้าคน
บุกรุกเข้าไปในบ้านเขาตอนกลางคืนมันคือบุกรุกในยามวิการนะ
ไปทำร้ายร่างกายเขาใช้ปืนขู่ฆ่าเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกกันยายนนะคะแจ้งความสิบสองกันยายน
มันยังไม่คืบเลยคดีเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่สอง
ที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่านะคะ
ไปเจอกับนายสาคอนอายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนเช่าบ้าน
เขามีอาชีพเป็นช่างซ่อมทั่วไปอะค่ะเขาเป็นคนโพสต์คลิปขอความช่วยเหลือ
เขาบอกเขาเป็นผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายเขาเล่าให้ฟังว่าสองทุ่มกว่า
เขาโทรหาผู้ใหญ่บ้านมาช่วยดูน้ำปลาปลาหน่อยน้ำมันไม่ไหล
แต่ทำไมค่าน้ำมันตั้งสี่ร้อยกว่าบาทมันแพงนะอ่า
ปรากฏว่าแจ้งไปแค่นี้นะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมา ครับ
เปิดชายเสื้อขึ้นมาอ้าวมีปืนเหน็บอยู่เขาก็ถอยเข้าบ้าน
อ่า เขาบอกว่าขอยังไม่จ่ายเพื่อให้เช็คก่อนว่า เสียที่ตรงไหน
ขอยังไม่จ่ายค่าน้ำที่มันแพง เพราะไม่รู้ว่าเออทำไมน้ำมันไม่ไหล
ทำไมมันแพง แต่ถูกอีกฝ่ายต่อว่าค่ะ
เขาก็เลยไปคว้ามีดฟันลงไปใกล้ใกล้มิเตอร์น้ำ
แต่กลายเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านมาเองเลยทีนี้ เหน็บปืนที่เอวค่ะ
ถามตัวคุณสาคอนที่เป็นผู้เสียหายว่าสาคอนมึงมีปัญหาอะไรนักหนา
แล้วก็คุยกันเรื่องค่าน้ำปลาปลาน้ำปลาปลาไม่ไหลเนี่ย
แต่จังหวะที่สาคอนบอกว่าก็ผมกำลังจะเอาใบเสร็จให้ผู้ช่วยแล้ว
ตัวผู้ใหญ่บ้านดูว่าเนี่ยมันแพง แต่น้ำมันไม่ไหลทำไมมันแพง
กำลังจะชี้แจงนะคะ ในนุที่มาด้วยอะ
ที่มาด้วยกับผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยอะ ต่อยเขาเลยต่อยสาคอนเลย
หลังเกิดเหตุภรรยาดึงสาคอนเข้าบ้านภรรยายกมือไหว้บอกพอเถอะพอเถอะ

เขาก็บอกจอดผมก็เลยลากมีดออกไป แล้วก็พูดว่า ก็ถอด
ก็เลยฟันข้างมิเตอร์ แต่ก่อนหน้าเขาดึงเชือกขึ้นผมเห็นปืน
ก็เลยคุยเขาบอกว่าผมเนี่ยทำลายทรัพย์หมู่บ้าน
ปล่อยน้ำหมู่บ้านทิ้ง ผมก็เลยอารมณ์เสีย แล้วก็เห็น
ปืนเขาก็เดินไปท้าเขาที่กลางถนนว่าให้เขายิง
ผู้ใหญ่ก็มาตอนเดินมาจากบ้านเอาดึงปืนขึ้นมาแล้วมี
ที่มือผู้ใหญ่ไม่มีปืนหรือมีดอะไร

กับผู้ใหญ่เดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้

เขาก็โทรให้อีกคนหนึ่ง

คนชื่อยิ้มหรือตานุ

เขาก็ไปแจ้งความสพเขานิพันธ์

จนถึงตอนนี้คดีมันยังไม่คืบเลย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือบ้านที่เขาเช่าอยู่อะค่ะ
อยู่ตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ แล้วแล้วดูสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านทำกับเขา ครับ
แล้วรอบบ้านอะ ก็คือคนของผู้ใหญ่บ้านทั้งนั้นเลยนะ
แต่สาคอนบอกผมไม่กลัวนะผมไม่กลัวผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ก็แจ้งความเอาไว้แล้วแต่ด้วยความที่ว่า ลูกชายของนายสาคอนนะคะ
อยู่ในเหตุการณ์ก็หวาดกลัวเนอะเป็นเด็กก็กังวลใจด้วย
คือข้อหาที่ไปคุยกับทางตำรวจว่าอยากจะแจ้งความเอาผิดกับทางกลุ่มผู้ใหญ่บ้านนะคะ
แน่ก็คือร่วมกันบุกรุกในเคหาสถานในเวลากลางคืน
ใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธทำร้ายร่างกายนะคะ
เรื่องของการพาปืนในที่สาธารณะอะไรแบบนี้
คือเราก็ถามตำรวจนะคะว่าเอ๊ะมันทำไมมันยังไม่คืบ
แต่เหมือนกับว่าตำรวจให้ข้อมูลกลับมาว่า
อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืนจากฝั่งผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ก่อเหตุ ทีมข่าวของเรา ก็ติดต่อไปที่ผู้ใหญ่บ้านเลยเ ผื่อผู้ใหญ่บ้านอยากจะชี้แจงในมุมของผู้ใหญ่ ครับ อ่า
วัตรเกิดเกลื่อนผู้ใหญ่บ้านที่เป็นคู่กรณีกับนายสาคอน ครับ
ผู้ใหญ่บ้านคุยกับเราว่าตอนนี้อยู่นอกพื้นที่ ไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์
ยังไม่สะดวกจะให้ข้อมูล ก็เลยไม่มีข้อมูลทางฝั่งของกลุ่มผู้ใหญ่บ้านค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ก็เนี่ย
ก็เห็นว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นจริง
แต่ทีนี้แหมถ้าเดือนละสี่ร้อยกว่าบาทมันก็ถือว่าแพงอยู่นะ
แล้วทำไมแค่เรียกให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบให้

ปัญหามันคือตรงนี้การใช้ความรุนแรงตรงนี้นี่แหละนะ